ไปอีกแล้ว ดูสิเนี่ย โอ้โห เมื่อวานนี้ซ่วมหายวันนี้หลังคาหายแล้ว
เมื่อวานนี้ต้องไปสัมประธานพื้นที่ใต้ต้นทุเรียน
วันนี้หลังค่าหายไม่รู้จะไปสัมประธานที่ไหนดี
นี่แต่ลมพัดตึ้งมาแบบเมื่อกี้

ถูกต้องครับ เครียดเลยนะ มาแรงมากเลยอะ
หลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงภาคกลาง
เมื่อวานนี้มีคนจากภาคเหนือส่งรูปลูกเห็บตก
โอ้โหไปถล่มหลายพื้นที่ตกมาอย่างกับหิมะเลยนะครับ
ขาวโพลนเลยที่เชียงใหม่อย่างนี้ที่เชียงรายอย่างนี้ตกกันเยอะ
แล้วก็วันนี้เช้านี้คนกรุงเทพถ้าเกิดออกมา

หลายคนก็ถามจะอยู่แบบนี้กี่วัน
หลังจากที่ต้องเจอกับอากาศที่ร้อนจัดติดต่อกันมาตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยว่าหลังจากนี้สภาพอากาศจะเป็นยังไง

ฝนฟ้าขนองจุดไหนต้องเตรียมรับมือต่อไป

คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยที่เข้ามา

เป็นการเข้ามาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับ
ที่เข้ามาแล้วมาเจอกับอากาศร้อนจัด
ที่ก่อนหน้านี้เมืองไทยของเราได้เจอกัน
ตั้งแต่บริเวณตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณตอนล่างนะครับก็
ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นร้อนจัดเจอเย็นจัด
จึงทำให้มีการก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น

มาทีไรก็จะทำให้เกิดความแปรปวนอย่างรุนแรง

ซึ่งก็จะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องของลูกเห็บตกในพื้นที่ภาคเหนือ
แต่ก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้มีการทำให้เกิดเมฆเกิดขึ้น
ช่วงวันสองวันนี้จะแผ่มาถึงตอนกลาง
ก็จะมีลักษณะฟ้าอึมครึมอึมครึม

อาจจะไม่มีสักเท่าไหร่ในระยะนี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของคลื่นกระแสลมตัวนี้นะครับ

จะสังเกตว่าถ้าเกิดเราดูภาพภาพนี้เนี่ยนะครับจะเห็นกลุ่มเมฆมีการเคลื่อนตัวแบบเฉียงๆเนี่ยนะครับผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างแล้วก็เฉียงมาบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนี้
กลุ่มเมฆที่เกิดจากคลื่นกระแสลมนะครับจะเป็นกลุ่มเมฆที่ ก่อให้เกิดกลุ่มฝนได้ในบริเวณดังกล่าว
ส่วนสถานการณ์ฝนคุณผู้ชมดูสีเขียวดี
นี่คือเป็นการคาดการณ์จากกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ
ก็จะพบว่าสีเขียวเนี่ยนะครับจะค่อยคาเทิบออกไปในบริเวณปีกตะวันตกนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเขยิบกลับไปปีกตะวันออก
เหมือนเดิมนะครับก็คือกลับไปบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

หลังจากนั้นครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับก็จะมีมวลอากาศเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
จะสังเกตว่าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับก็จะ
เหมือนกับเมื่อวานนี้อากาศเย็นสบาย
อีสานตอนล่างอาจจะเย็นลงบ้าง
ปีกตะวันตกของประเทศไทยบางจังหวัดอาจจะเย็นลงบ้างนะครับ
ส่วนจุดที่ยังคงต้องระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน

ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นวันที่จะเป็นพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือปีกตะวันออก

แต่ว่าที่เพิ่มเติมเนี่ยนะครับคือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
เพชรชบุรีสุราธานีประจวบคิริขันนครศรีธรรมราชแล้วก็ชุมพรนะครับ

ก็จะทำให้มีทั้งของคลื่นที่จะแรงขึ้นนะครับ
รวมถึงทำให้เกิดลักษณะของสันทรายนะครับ
สันทรายที่อยู่ใต้น้ำเวลาเขามีการก่อตัวขึ้นตามแนวริมชายหาด
ทำให้คลื่นที่เวลาเขาซัดเข้าฝั่งแล้วย้อนกลับทะเลกลับไม่ได้
พอกลับไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีลักษณะการเกิดของคลื่นดูด

ถูกต้องมันก็จะมีลักษณะการกลับเข้าไปตามร่องแบบนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าเวลาเราไปเที่ยวทะเลจะรู้ได้ยังไงว่าตรงนั้นเป็นคลื่นใต้น้ำคลื่นดูด
มีลักษณะยังไงเดี๋ยวแปดโมงเดี๋ยวเอาภาพมาให้ดู

นี่แหละครับตอนนี้เดี๋ยวคงต้องไปซ่อมหลังคาก่อนนะครับ
เพราะว่ารอบหน้าเนี่ยเห็นบอกจะมาอีกแล้ว

ไม่รู้จะหายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปซ่อมก่อนแล้วกันเดี๋ยวแปดโมงกลับมาหาใหม่ ครับผม สวัสดีทั้งสามท่านแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ โอเค ค่ะ ค่ะ